คุณผู้ชมฮะกรณีของสลากอลละวนอลละเวงฮะ
ระหว่างพี่รัฐกับน้องภัยกับสลากสิบสองล้าน
ใช่พี่รัฐเนี่ยคือนางรัตนาเป็นคนขายสลาก
น้องไพเนี่ยคือนางไพมณีเป็นคนซื้อสลากครับ
ซึ่งคนซื้อเนี่ยบอกว่าเอาจริงก็เหมือนกับเป็นการเชื่อกันไว้ก่อน
ซื้อแบบยังไม่ได้จ่ายตังค์แต่ว่าสลักหลังสลากนั้นไว้
ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็สิบสองล้านเนี่ย เอ๊ะจะยังไงต่อในเมื่อสลากถูกขายให้กับลูกค้าคนอื่นไปแล้ว อลวนจริงๆเรื่องนี้ค่ะเออ ใช่ค่ะ
อลละวนมากแล้วก็จะท้าสาบงสาบานกันด้วยเนี่ยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เนี่ยตัวคนซื้อลอตเตอรี่
ก็คือนางไพมณีพลราชมเนี่ยนะคะก็เอารูปภาพมาให้ดูเลยนี่
รูปนี้มาให้ดูแล้วก็ยืนยันไง
คุณภัยเธอเป็นนางรำด้วยนะแล้วเธอก็มีเพื่อนนางรำมานะ
แล้วก็บอกว่ามันมีพยานมีพยานอยู่ห้าหกคนอยู่ในที่เกิดเหตุ
จองซื้อลอตเตอรี่กับนางรัตนาภูละครแม่ค้าขายสลาก
จำได้ไหมอะเนี่ยที่หน้าพระธาตุนารายเจงเวงเนี่ย
ตั้งแต่ยี่สิบสี่กุมภาก่อนที่จะมีการรำบวงสวง
ทีนี้ตอนที่กำลังคุยกับผู้สื่อข่าวเนี่ยนะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าทางฝั่งแม่ค้าคือนางรัตนาเนี่ยโทรมาหานางไพมณี
จะเคลียร์ไงจะเคลียร์เรื่องลอตเตอรี่อลวนอลเวงเนี่ย
แล้วสรุปจะจบลงยังไงจะได้ข้อสรุปไหม

พี่มั่นใจเพราะว่าเลขตัวนี้พี่เคยตามหาซื้อห้าสามแปด
แล้วพี่ก็พูดเล่นกับน้องกลุ่มนางนางลำของพี่ประจำว่า
อยากจะซื้อเลขห้าสามแปดแต่วันนั้นพี่ไปเห็นแปดสามห้าห้าสามแปด
พี่ก็ยังว่ากับรัฐอยู่ดีว่าเออเลขตัวนี้มันแปลกเนอะ
แล้วก็ยังพูดกับน้องน้องนางลำว่าเฮ้ยเลขตัวนี้แปลกนี่มันชอบออกรางวัลที่หนึ่ง
เอาเอาพี่ก็ยังเว้ากับน้องนางรำก็ได้ยินกันทุกคนอยู่ในวัดธาตุนารายณ์นะ
นาง จักแล้วนางหักก็ได้จำเพราะว่าลูกค้านางเยอะ นางไม่ได้จำนางไม่ได้จำตรงนั้น
ด้วยความที่ว่าหนึ่งพี่ก็รู้ว่ารัฐขายเป็นแบบนี้ตลอด
ถ้ามีคนจองแล้วเขียนชื่อแล้วรัฐจะไม่เอาออกมาขาย
เปล่าแล้วเงินก็ไม่จ่ายแล้วก็มารับลอตเตอรี่ไปถูกรางวัลที่หนึ่งไปขึ้นอย่างนั้นเหรอ พี่มันคิดได้ยังไง

เนี่ยเดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ตำรวจแหละทำตามกฎหมาย
คือนางภัยก็ยืนยันบอกว่าเอาก็จองแล้วไงรัฐเนี่ย
เราก็จองแล้วนะจองกับ พี่รัฐแล้วนะ ค่ะ
ส่วนพี่รัฐก็บอกก็รู้ว่าจองแล้วแต่ว่าไม่ได้จ่ายตังค์
ก็แล้ววันนั้นน่ะคือมันตั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย ใบ
ก็จะต้องเร่งขายให้หมดไม่อยากเก็บเอาไว้ไง
ต่างคนต่างก็มีเหตุผลของตัวเอง ค่ะ

เขาบอกว่าต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจทำตามกฎหมายเนี่ยนะครับ
ทีนี้ครับเราก็ต้องมาดูว่าแผงของแม่ค้า
ก็คือแผงของนางรัฐมันมีใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงไหม
แล้วก็นางรัฐรับสลากมาจากแหล่งไหนบ้าง

เพราะว่านางรัฐแม่ค้าก็บอกว่าสามแหล่งที่ว่า
นี่ก็คือจากยี่ปั๊วอันนี้คือแหล่งที่หนึ่ง
แหล่งที่สองคือจากวังสะพุงจังหวัดเลย
และแหล่งที่สามเธอรับมาจากเพื่อนที่ขายด้วยกันนะครับ
เช็คก่อนเช็คต้นคั่วจากแหล่งที่หนึ่งที่เธอไปรับมา
แหล่งที่หนึ่งก็คือรับมาจากยี่ปั๊ว
ทีนี้ฮะนางรัฐก็เช็คจากยี่ปั๊ว
ปรากฏว่ายี่ปั๊วก็เช็คดูแล้วนะ
ต้นคั่วไม่มีสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง

แต่ทีนี้ครับอีกสองส่วน
คือที่รับมาจากอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
แล้วก็ส่วนที่สามคือรับมาจากเพื่อนที่ขายด้วยกัน
ตอนนี้ยังไม่สามารถตรวจสอบต้นคั่วได้
ว่ามันมีใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่งหรือไม่
คุณอันนี้จะเป็นข้อมูลที่สำคัญนะ
เพราะถ้าแผงของคุณรัฐมีรางวัลที่หนึ่งจริง
ก็เท่ากับมีความเป็นไปได้ว่านางภัยจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่ถ้าในแผงของคุณรัฐไม่มีรางวัลที่หนึ่งเลยแม้แต่ใบเดียว
ก็เป็นไปได้ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นโอละพ่อ

แค่จากต้นคั่วของยี่ปั๊วแล้วใช่ไหมเหลืออีกสอง
ดก็คืออีกสองแหล่งคือวังสะพุง รับจากเพื่อน วังสะพุงกับเพื่อน
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนั้นตำรวจภูธรเมืองสกลนครเปิดเผยนะครับ
ว่าตอนนี้ได้ทำหนังสือไปยังสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
เพื่อให้อายัดสลากฉบับที่มีลายมือชื่อของนางไพมณี

หากมีผู้นำสลากนั้นมาขึ้นเงินรางวัลนะครับ
ทีนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ต้องไปรอตรวจสอบนะ
ตรวจสอบว่ามีคนเอาสลากตรงนี้มาขึ้นเงินรางวัล
แล้วมันเป็นรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า
คุณผู้ชมเผื่อใครไปซื้อลอตเตอรี่
ที่สกลนครเนี่ยดูหน่อยหยิบมาพลิกดูข้างหลังหน่อย
มีเขียนเอาไว้ไหมว่าภัยมณีไหม

แต่ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ต้องไปสอบถามผู้เชี่ยวชาญคุณ

เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็เป็นประสบการณ์ตรงด้วย
โอ้ยต้องคู่ครูปีชากับหมวดจรูน
ใช่ค่ะเนี่ยไปสอบถามครูปรีชา
ครูปีชาคะครูมองเรื่องนี้มองว่ายังไง
มันมีข้อพิพาทกันอีกแล้วเนี่ยเกี่ยวกับคนซื้อคนขาย
โอ้ ครูเข้าใจดี
ความจริงก็คือความจริงอย่างนี้ไหม

บอกว่ากรณีนี้ไม่ใช่ความผิดของแม่ค้า
เพราะว่าการซื้อขายแบบนี้ถือว่ายังไม่สมบูรณ์ไง
แล้วก็ไม่ผิดหรอกที่แม่ค้าจะเอาลอตเตอรี่ไปขายให้กับใครก็ได้
เพราะว่ามันไม่มีอะไรมาเป็นหลักประกันว่าลูกค้าจะมาจ่ายเงิน
ไม่มีอะไรมาเป็นหลักประกันว่าลูกค้าจะมารับสลากกลับไป

ถ้าเกิดจะอ้างอย่างที่เขาอ้างในข่าวมันสามารถทำอย่างนั้นได้ไหมครับ
แบบว่าไม่ได้เอาตังค์มาแต่เอาจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ก็สามารถทำได้แต่ยังเป็นเรียกว่าการซื้อขายไม่เสร็จสิ้น
ยังไม่มีการจ่ายเงินข้อตกลงยังไม่สมบูรณ์
ก็คือการซื้อขายซื้อของก็ต้องจ่ายเงินเขา
แต่มันมีการสลักชื่อไว้หลังสลัก
คือถึงสลักชื่อไม่สลักชื่อในความรู้สึกของตัวเองนะ
เรียกว่ายังการซื้อขายยังไม่เสร็จสิ้น ยังไม่สมบูรณ์
ถ้าถ้าอย่างตัวครูเนี่ยครูเคยแบบนี้บ้างไหมครับ
ไม่เคยครับ สั่งจองปั๊บพอไปรับก็ต้องจ่ายเงินเขาเลย
นี่ครูบอกว่าจ่ายตลอด
ครูต้องรีบจ่ายไว้ก่อนแหละ
ความเห็นของครูสรุปแล้วกันว่าครูบอกว่า
เนี่ยซื้อแบบนี้แต่ยังไม่ได้จ่ายเงิน
มันก็ยังไม่ใช่เป็นของลูกค้า
ใช่อันนี้คือในความคิดเห็นของครูปรีชานะคะ
ทีนี้ทางโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล

หลักเกณฑ์การรับเงินสลากที่ถูกรางวัล
ก็คือจะจ่ายเงินให้กับผู้ที่ครอบครองสลากเท่านั้น
แปลว่าใครมีสลากใครถือสลากนั้นมาขึ้นเงิน
จะจ่ายเงินให้แม้ว่าจะมีชื่อของคนอื่นสลักอยู่ด้านหลัง

แต่ยกเว้นนะยกเว้นในกรณีที่ตำรวจอายัดมา

อันนั้นคือจะไม่จ่ายไงถ้าเกิดว่ามันมีการอายัดมาก่อน
ทีนี้ครับไปถามทางด้านของทนายรณรงค์แก้วเพชร

สลากกินแบ่งรัฐบาลถือว่าเป็นสังหาบริมทรัพย์
ทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้อย่างหนึ่ง
การซื้อแล้วจ่ายเงินหรือยังไม่จ่ายเงิน

การซื้อแล้วจ่ายเงินหรือยังไม่จ่ายเงิน

ต่อให้สลากใบนั้นจะถูกหรือไม่ถูกรางวัล
สลักหลังไว้ถือว่ากรรมสิทธิ์การครอบครอง

สลักหลังแบบนี้ ตั้งแต่ตกลงซื้อขายกัน
แล้วก็มีการสลักหลังกันแบบนี้
ถือว่ากรรมสิทธิ์การครอบครองถูกโอนไปอยู่ที่ลูกค้าแล้ว
ซึ่งเคยมีแนวคำพิพากษาสารดีกาบอกว่า
ถ้าซื้อโดยสุจริตกฎหมายให้ความคุ้มครองผู้ซื้อรายที่หนึ่ง
ส่วนคนที่เป็นผู้ซื้อรายที่สองทำไงล่ะคุณ
ผู้ซื้อลายที่สองอาจจะถูกฟ้องได้
ถ้าสลากมีชื่อของคนแรกเขาไว้อยู่
แบบนี้นะคุณนะโอ้ยปวดหัวเลยนะฮะ
ส่วนแม่ค้าสลากต้องรับผิดชอบไปเต็ม
เพราะถือว่าลูกค้าจองไว้แล้วแม่ค้าตกลงไว้แล้ว
กรรมสิทธิ์ถูกโอนไปที่ลูกค้าแล้ว
เมื่อเอาไปขายให้คนอื่นก็อาจจะมีความผิด
ข้อหายักยอกทรัพย์และต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนด้วย

ก็เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูรอดูคนที่จะมาขึ้นเงินกับทางกองสลากด้วย
อยากรู้เหมือนกันว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไง

ทำไมไม่เป็นเรานะที่ถูกสลากบ้างเนี่ย
ผมจะเก็บไว้อย่างดีเลยเอาไปขึ้นเงินอย่างดีเลยนะฮะ